แปลกกันหน่อยนะคะก็คือหนุ่มสุราธานีค่ะ
ดัดแปลงเอาถังทำน้ำยาทำความเย็นหรือว่าถังน้ำยาแอร์เนี่ยมาทำเป็นกระปุกออมสิน
ห้ามแคะเล่นระวังอันตราย

ถ้าอยากแคะไปแคะจมูกแคะหูแทน

สินไงบางทีเราใช้ออมสินทั่วไปบางทีจะทุบ แล้วหรือ แบบที่มันเปิดง่ายก็จะแคะไปเงินที่จะออมก็ไม่เต็มสักทีไงสอง ปีเหรอ สี่
แต่คราวนี้ทำแบบนี้เลยค่ะเป็นถังน้ำยาทำความเย็นหรือว่าถังบรรจุน้ำยาแอร์นะคะ
นำมาดัดแปลงเป็นถังออมสินเป็นไอเดียสุดเก๋ของหนุ่มเมืองสุราษฎร์ธานี
เขาเป็นพนักงานบริษัทออกแบบติดตั้งและดูแลห้องเย็นแห่งหนึ่งในตัวเมืองสุราษฎร์ธานีนี่แหละนะคะ

เขาเล่าให้ฟังบอกว่าเห็นถังน้ำยาแอร์เนี่ยเหลือทิ้งขายเป็นเศษเหล็ก
ขายถังหนึ่งเนี่ยสิบบาทเท่านั้นนะก็เลยแบบเสียดายไง
ทำไมถังที่มันเคยมีมูลค่ากลายมาเป็นเศษเหล็กสิบบาทเท่านั้น
ก็เลยลองเอาถังพวกนี้มาดัดแปลงนะคะทำเป็นออมสิน
ต่อมาเพื่อนเห็นค่ะก็เลยแบบมาขอซื้อต่อก็เลยเริ่มทำขาย
ราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้น และตอนนี้เป็นที่นิยมมากเลยนะคะ
คุณสุภมิตรบอกว่าจะรับซื้อถังน้ำยาแอร์มาจากแหล่งต่าง
เฉลี่ยราคาใบละยี่สิบบาท แล้วก็เอามาทำความสะอาด
จากนั้นก็ใช้เครื่องมือตัดเหล็กเจาะเป็นช่องอย่างที่เห็นนะคะ
สำหรับที่จะเป็นช่องสำหรับหยอดเงินลงไปแล้วใช้สีสเปรย์พ่นให้สวยงาม
โดยถังแบบสามสีกำลังเป็นที่นิยมนะคะก็คือถังที่เล่นลายเล่นสีสวยนี่แหละค่ะ
พร้อมทั้งมีสติ๊กเกอร์ข้อความต่างอย่างเช่นห้ามแคะเล่นอันตราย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

หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม
สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า สาม นะคะ โอ้โหเป็นอีกหนึ่งไอเดียดีๆนะครับ
ลองเอาเจ้าถังนี่แหละ

แล้วนะเอามาทำเป็นกระปุกออมสิน